ตัวละครจะเยอะหน่อยนะเพราะมีสองกลุ่มเห็นไหม
กลุ่มผู้ที่รับบาดเจ็บกับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
คือรักมันขมจากเหตุการณ์แบบนี้ครับ
คือแฟนเก่ามาเห็นภาพบาดตาบาดใจของฝ่ายหญิง
มานั่งจูจีกับแฟนใหม่เธอมานั่งระบายสีอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
มาป๊ะกันในงาน ระบายไอ้ตุ๊กตาปูนปั้นเนี่ยนะ
ก็เลยพาพวกมาพาพวกมารุมทำร้ายผู้ชายแฟนใหม่
ปรากฏว่าเรื่องราวมันบานปลายถึงขั้นมีการยิงกันคนเจ็บสาหัสครับ
นี่แหละครับรักขมที่หน้าองค์พระประถมเจดีเนี่ย
เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้
ตำรวจสพเมืองนครปฐมเข้าตรวจสอบนะครับ

คนหนึ่งคือนายลิขิตบัวเข็มหรือว่าเบียร์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับนะ
ที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ปลอกหัวกระสุนสี่หัวซองปืนอีกอันหนึ่ง
รองเท้าแตะคู่นึงนางสาวป่าน
นางสาวป่านเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่า
ตีหนึ่งได้ตีหนึ่งวันเกิดเหตุเธอกับเดียอายุ๒๓
เป็นแฟนกันได้หนึ่งสัปดาห์มาเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดี
มากับเพื่อนคือเฟิร์สนะครับเฟิร์สกับบีมนะ
เฟิร์สนี่ผู้ชายบีมนี่ผู้หญิงครับมันก็มานั่งระบายสีกัน
ระหว่างนั้นแอลแอลคือใครแอลคือแฟนเก่า แอลคือ เอาละสิ
แฟนเก่ากับเพื่อนอีกสองคนคือเบียร์กับเพชรมามาปั๊บมา
หาเรื่อง แอลเข้ามาตบเธอทำร้ายเธอส่วนในเบียร์กับ
ในเพชรที่มาด้วยกันก็ไปลุมแฟนเธอแฟนใหม่ของเธอ
คือเดีย นึกภาพออกใช่ไหม ในเฟิร์สนะเฟิร์ส
ตะโกนห้ามแล้วแต่ทั้งหมดไม่หยุดครับในเฟิร์สก็เลยชัก
ปืนยิงใส่กระสุนถูกในเบียร์ไปนะครับในเบียร์นี่
เป็นเพื่อนของแฟนเก่านะนะครับเข้าที่อกด้านขวาเข้า
ที่ชายโครงซ้ายได้รับบาดเจ็บนอนนี่นะฮะอยู่โรง
พยาบาลแล้วสาเหตุมาจากแอลยังหวงอยู่แอลยังหึงอยู่
นี่ผู้ชายนะนะคือเธอส่งข้อความไปบอกนะ
ไงแอลเราไม่ได้ให้สถานะกับเธอแล้วนะแปลว่าอะไร
ก็คือเราเลิกกันแล้ว อ่าเลิกกันแล้วแล้วก็นายแอลเนี่ย
ก็รู้ดิว่าฉันเนี่ยไปคุยกับเดียแล้วแฟนใหม่ของฉัน

มันก็โมโหมันก็จะปีเข้าไปหาคนชื่อเดีย อืมแล้วหนู
ก็เลยผลักดันมันไว้ไม่ให้มันไปแล้วมันก็ตบ ตบเราใช่
ตบ แล้ว มันก็ ตบเรื่อยแล้วหนูก็สู้สู้กลับสู้เนอะ
เราไม่ยอมเราสู้พวกเพื่อนอะก็เดินไปหาพี่เดีย ครับ แล้วก็
ลุมพักหนึ่งพี่เฟิร์สก็บอกว่าให้หยุดหยุดไหมจะหยุด
ไหม ไม่หยุดยิงเลย จากนั้นในเดียในเดียคือแฟนใหม่
ของเธอเนี่ยแฟนใหม่ของปานกับเฟิร์สเนี่ยที่มา
ด้วยกันเนี่ยก็ขับรถกระบะหนีหนีไปทางไหนอะออก
จากองค์พระปฐมเจดีไปทำอะไรแมนไปเจอด่าน
ตรวจครับตำรวจสกัดจับสกัดจับปั๊บตรวจค้นรถเจอปืน
ขนาดเก้ามิลลิเมตรก็เลยส่งตัวไปที่สพเมืองนคร
รับสารภาพว่าผมยิงจริงอะก็กลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ย
มาหาเรื่องผมแล้วกระชากป่านไปตบอะห้ามก็ไม่
ฟังเขาเนี่ยยังถูกในเบียร์เนี่ยนะขู่ไม่ให้ยุ่งด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวจะยิงนะอย่ายุ่งนะอย่ายุ่งนะครับ
ก็เล่าบอกว่าเขาก็ตกลงคบกับปาน
ก็คือมาบอกเขาว่าเลิกกับแอลแล้ว นะครับแต่ก็ยังถูกแอลตามรังควานอยู่ วันเกิดเหตุเนี่ยแอลก็มามาหามาหาแล้วมาหาเรื่องนะครับครับอ๋อ
กระทบกระทั่งกันลองฟังเดียหน่อยฮะ เขาเข้ามาล็อกคอผมใช่ไหมพี่ เข้ามาล็อกคอผมในคนต่อยข้างหน้า พอคือเพื่อนผมเห็นว่าผมโดนลุม แล้วเขาทำท่าเหมือนจะฟักปืนนะครับคนข้างหลัง เพื่อนผมก็เลยฟักปืนยิงลงพื้นก่อน
ขู่ก่อนแล้วเขาบอกให้หยุด
แต่คนที่ว่าต่อยกับผมอยู่คนที่โดนยิงนะครับ
เขาไม่หยุด แต่พอผมสะบัดไปอะเขาจะเหมือนจะ
พุ่งไปหาเพื่อนผมเพื่อนผมก็เลยยิงเขา
ฟังแฟนใหม่ไปแล้วฟังแฟนเก่าบ้างไหมล่ะ

แฟนเก่าบอกว่าผมก็ทำร้ายป่านจริงแหละผมทนไม่ได้ ครับ
คือแม้ป่านจะบอกเลิกกับผมจริงตามที่เขาบอกกับนักข่าว
แต่ก็ยังแวะเวียนมาหาผมทุกวันจะให้ผมคิดไงจะให้ผมคิดไง
คืนเกิดเหตุเนี่ยปานเนี่ยนะเพิ่งมาหาผม

อ้าวไหนตอนนั้นป่านบอกว่าไม่ให้สถานะกับเธอแล้ว

มึงนี่แล้วมันบอกว่า เรียกป้านออกมาคุย แล้วบอกว่า ได้ทำร้ายร่างกายป้าน
ตบครับ ครับยอมรับผม อ้าวก็ยอมรับ

ว่ามึงไม่รู้ว่ามันมีผัวแล้ว

เป็นโมโหไหมครับ แอลคือตอนเนี้ย
ป่านให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าเขาเลิกกับแอลมาประมาณปีกว่าๆแล้ว
แต่แต่แอลบอกว่าเพิ่งออกจากห้องมาแสดงว่าเราก็ยังคบไปไปมากันอยู่
เลิกกันจริงครับแต่ว่ายังไปไปไปไปมามากันอยู่
เลิกกันจริงครับแต่ยังไปไปมากันอยู่
แปลว่าอะไรแล้วนะ แปลว่าคุณผู้ชมต้องตีความเองครับอ่า แปลว่าอะไร
คดีนี้นะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาเฟิร์สไปสามข้อหา
เพราะเฟิร์สคนยิงพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
แล้วก็นำปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในทางสาธารณะ
ส่วนเดียครับเดียตำรวจแจ้งข้อหาช่วยผู้อื่น
ซึ่งเป็นผู้กระทำผิดนะครับ
ข้อหาเดียวทั้งคู่จะถูกคุมตัวส่งฝากขังศาล
จังหวัดนครปฐมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
รักขมที่หน้าองค์พระประถมเจดีครับ